ไปดูรายงานสดนะคะจากผู้ประกาศของเราทั้งสองคนค่ะ
คุณคิงพีรวัตรแล้วก็คุณมิ้นท์อรัชพรเชิญค่ะทั้งสองท่านค่ะ
เชิญครับ โอ้อยู่กับพรรคเปลี่ยน เชิญครับ
คุณผู้ชมครับและทั้งสามท่านครับตอนนี้ผมอยู่กับหัวหน้าพรรคเปลี่ยนนะครับ
คุณน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธ์นะครับ สวัสดีครับคุณน็อตคร
สวัสดีครับ สวัสดี ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
กองเชียร์ขนมากันแน่นเลย ครับ
ไม่ได้ขนมาเขามา กันเอง เขามาเอาเขามากันเองเขามา กันเอง
วันนี้ตื่นตั้งแต่เช้าเลยเหรอครับ ใช่ฮะตีสี่ครึ่งครับ

เกือบหกโมง จอดแอบอยู่แถวเนี้ยฮะประตูไม่เปิด ครับผม

เบอร์เจ็ดคือเบอร์แห่งคนขยันนะทำงานเจ็ดวันซึ่งเป็นนิสัยผมเลย

แล้วมีวิธีการหรือว่ามีอะไรที่ทำให้วันนี้เราต้องจับได้เบอร์เจ็ดไหมคะ ก็
ก็มีครับมีมีมีก็มีขอไว้บ้าง

เองไม่เชื่อหรอกครับแต่ นาทีนี้อะไรก็ต้องเอาแล้วล่ะครับ

อยากได้เบอร์เจ็ดสำหรับ พรรค

ทีนี้ปาร์ตี้ลิสต์รายชื่อวันนี้ส่งเท่าไหร่ครับ

เอ็ด ครับ ครับผม สิบเอ็ด ราย ชื่อ

ทั้ง สิบเอ็ด รายชื่อเนี่ยทุกคนรู้ลำดับ

ไม่มีครับไม่มีครับทุกสิ่งทุกอย่าง
เราคุยกันอย่างชัดเจน
ว่าใครจะอยู่ตรงไหนทำตำแหน่งอะไรหน้าที่อะไร

ส่งแคนดิเดตนายกด้วยไหมพรรคเปลี่ยนเนี่ยฮะ

เห็นบอกว่าตั้งเป้าว่าอยากได้คะแนน สาม ล้านเสียง

ฟังความมั่นใจในสามล้านเสียงนี้หน่อย
ก็มันเป็นการตั้งเป้าหมาย

คือเวลาผมตั้งเป้าหมายถ้าผมตั้งสามล้านเนี่ย
ทีมงานทั้งทีมจะทำงานเพื่อสามล้านเสียง
ถ้าผมตั้งบอกเฮ้ยเอาแค่สามแสนห้า

เพราะฉะนั้นทั้งทีมเราถามได้ทุกคน
ทุกคนทำงานเพื่อสามล้านเสียงเราได้สามล้านเสียงแน่นอนครับ นี่

กี่ตัว อยู่ที่ว่าหารเท่าไหร่ล่ะ แต่ถ้าหารสามล้านก็ได้สิบตัว ถ้าหารน้อยกว่านั้นก็ได้มากกว่านั้นอีก ถ้าหารเยอะกว่านั้นก็ได้มันขึ้นอยู่กับตัวหารครับ อ่า ถ้าได้
ที่นั่งเนี่ยเล็งพรรคไหนไว้บ้างที่เราพร้อมจะจับมือ พรรคที่ได้เสียงข้างมากครับ ใครก็ได้ที่ได้เสียงจากประชาชนมากที่สุด ใครก็ได้ ทุกขั้วทุกพรรคได้หมด ได้หมด ไม่มีครับ มีเงื่อนไขไหมคะ
ตอนนี้ที่เราเลือกตั้งกันเราก็อยากเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรฮะถูกไหม
ไมต้องเปลี่ยน อืม ทำไมต้องเปลี่ยน ทุกคนก็อยากเปลี่ยนนะฮะ ตอนนี้ที่เราเลือกตั้งกันเราก็อยากเปลี่ยน ถูกไหมเอาอย่างแรกเลยที่เราเรามาเลือกตั้ง เปลี่ยน อะไรคะเปลี่ยน อะไรคะเออ เปลี่ยนอะไรคะจะเปลี่ยนอะไรบ้าง
เราก็อยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรัฐบาลอะไรอย่างนี้ครับ
แต่สิ่งที่ผมอยากเปลี่ยนคือผมอยากเปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาส อืม
เปลี่ยนชีวิตคนหาเช้ากินข้ามไม่ดีขึ้น เปลี่ยนชีวิตคนที่ไม่มีใครดูแลเลยเนี่ย
เข้าไปดูแลเขาให้เขามีความสุขพอเขามีความสุข
แล้วภาพรวมของประเทศมันจะดีขึ้นครับ ครับครับ คุณผู้ชมบอกว่า
ไม่รู้ว่าคุณน็อตกังวลหรือเปล่ากับคดีที่ยังคาราคาซัง อยู่เนี่ยกับการมาลงการเมืองตรงนี้ฮะเออ
ไม่มีความกังวลเลยครับเพราะว่าผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วพยานหลักฐานก็เป็นอย่างนั้น ต้องเข้าใจก่อนนะฮะ ว่าผมโดนคดีใหญ่
แต่ผมไม่เคยโดนหมายจับไม่เคยโดนหมายค้น ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นดุลยพินิจของ
พนักงานสอบสวน แล้วพนักงานสอบสวนไปขอหมายจับกับศาลแล้วศาลไม่ให้
อันนี้คือต้องให้ความเป็นธรรมผมด้วย ครับผม เพราะฉะนั้นมั่นใจครับ หลาย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ ไม่ได้กังวล ทุกคนตอนนี้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความเท่าเทียมในสังคม
และโอกาสต่างๆพรรคเปลี่ยนมองยังไงฮะ นี่คือสิ่งที่เราจะทำเลยฮะ
เรามองว่าความเท่าเทียมในสังคมเนี่ยมันไม่มีเลย ผมเติบโตมาจากลูกแม่ค้าจนๆคนหนึ่งผ่านมาเป็นร้อยอาชีพ
แล้วแต่ละอาชีพผมไม่เคยเห็นโอกาสในนี้เลย โอกาสทุกอย่างกว่าผมจะขวนขวายได้มามันยากมาก
จนสุดท้ายผมทำกองสลากพัด ผมไม่ยังไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะต้องลงมาจุดนี้อีกครั้ง
ทั้งที่ผมสร้างโอกาสโอกาสใหญ่ที่สุดในในชีวิตเลยมีคนติดตามเรามีคนรักเรา
มีคนซื้อของเรา ห้าล้านคน ผมยังสามารถโดนตบลงมาข้างล่างได้ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็จะขอโอกาสนี้ที่มีคนรู้จักผมมีคนรักผมเนี่ยเปลี่ยนให้เขาเลือกผม
วันนี้จะเปลี่ยนอีกครั้ง จะเปลี่ยนอีกครั้งครับ ผมเปลี่ยนไม่รู้กี่รอบแล้ว อ่า
เปลี่ยนวงการลอตเตอรี่ทำหวยแปดสิบบาทก็ทำมาแล้ว นะครับ ครับ อ่า
ผมเห็นอย่างหนึ่งชัดเจนมากด้านข้างผม ครับนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สะท้อนว่านี่ค่ะ
คือเน้นเรื่องความเท่าเทียมกัน ถูกไหมฮะสวัสดีครับพี่ครับ ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ ครับผมณรงค์แปรบรรเสาครับ
เป็น ผู้นำคนพิการครับ ครับครับผมอยู่ปาร์ตี้ลิสต์หมายเลขเท่าไหร่
ปาร์ตี้ลิสต์หมายเลขสี่ครับ เข้ามาร่วมกับพรรคเปลี่ยนได้ยังไงครับ
เพราะว่าเป็นการคุยกันก็คือคุณน็อตเขามาทำเรื่องของสลาก
ฉะนั้นคือผมเข้ามาเป็นตัวแทนแล้วก็มาช่วยที่จะแก้ปัญหานี้
เพราะว่าถ้าหากปัญหาเรื่องนี้ตุนแก้ไข
ก็ทำให้คุณภาพชีวิตคนพิการดีขึ้นไปด้วย
อันนี้คือสิ่งที่เข้ามาแล้วก็คุณน็อตให้โอกาสกับทางคนพิการ คาดหวัง
คาดหวังกับการเลือกตั้งครั้งนี้ยังไงบ้าง คาดหวัง
ครับเราว่าเราเราได้เราชนะแน่นอน

คุณน็อตสุดท้ายครับอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชน
อยากจะฝากอะไรกับโอกาสของพรรคเปลี่ยนครับ
ก็ทุกคนรู้จักผมอยู่แล้วนะฮะบางคนก็รักและเป็นลูกค้านะครับ
ทุกคนรู้อยู่แล้วผมมีฝีมือยังไงทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมต่อสู้ยังไง
จนทุกคนได้ซื้อ แปดสิบบาทในเป๋าตังก็เพราะผมนะฮะ
เพราะฉะนั้นเรื่องสลากเจ็ดชั่วโคตรที่ไม่มีใครทำได้
ผมยังทำได้ ผมขอโอกาสอีกครั้งครับ
ผมขอคนละหนึ่งเสียงผมขอแค่สามล้านเสียง

ผมอยากใช้ความรู้ความสามารถที่มีนะฮะ
เพื่อคนที่เป็นแบบผมเพื่อคนที่เกิดมาเป็นแบบผมครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับ คุณน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธ์นะครับ
จากพรรคเปลี่ยนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ

เดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศแบบนี้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาพูดคุยกันนะครับ

นี่ได้คุยกับคุณน็อตพันธวัฒน์จากพรรคเปลี่ยนนะฮะ

แล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยคุณน็อตบอกว่า
จะร่วมกับพรรคที่ได้เสียงข้างมากที่สุดในการเลือก